วันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของภาคเอกชนนะครับ
ก่อนหยุดสงการวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดของทางราชการแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปเที่ยวก็เลยมีมากนะครับ
รถติดสะสมตลอดทั้งวันนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายจนถึงเย็นค่ำวันนี้นะครับ
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ก็ขึ้นบินสำรวจเส้นทางการเดินทาง
เพื่อคลี่คลายปัญหาการจราจรให้กับประชาชนนะครับ ไปติดตามจากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
การจราจรภาพรวมนะคะบนถนนสายเหนือและสายอีสานตลอดทั้งวันค่ะ
พบว่ามีการจราจรที่ติดขัดในบางช่วงนะคะซึ่งจุดที่ติดขัดนั้นจะเป็นถนนลักษณะคอขวดค่ะ
รวมถึงเส้นทางขึ้นเขาและจุดที่มีการก่อสร้างปรับปรุงถนนนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเองก็ได้เร่งเข้ามาคลี่คลายการจราจร
โดยเปิดช่องทางพิเศษให้ประชาชนทั้งสายเหนือและสายอีสานให้สามารถเดินทางได้คล่องมากขึ้นค่ะ
และนี่คือสภาพการจราจรบนถนนสายมิตรภาพนะคะบริเวณช่วงขาเข้าลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเป็นอีกจุดในการเดินทางของประชาชนที่จะเชื่อมต่อไปยังภาคอีสาน
ขณะนี้ได้เปิดช่องทางพิเศษกมที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบเจ็ดนะคะหรือว่าบริเวณเนินคลองไผ่ค่ะ
หลังพบว่ามีปริมาณรถสะสมหนาแน่นขณะที่บางจุดที่มีรถสะสมนะคะ
เนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเช่นการเฉียวชนและการชนท้ายค่ะ
ทำให้รถต้องชะลอความเร็ว
ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นนะคะมีรถสะสมหนาแน่นความยาวกว่าสิบกิโลเมตร
ท้ายแถวสะสมที่จุดตรวจสภปากช่องซึ่งในจุดหนองสาหร่ายเองก็ต้องก็ต้องเปิดช่องทางพิเศษกมที่หกสิบ
หน้าสถานีขนส่งปากช่องไปจนถึงกมที่เจ็ดสิบสี่
โดยจะเปิดเส้นทางพิเศษนี้ไปจนกว่าการจราจรบนเส้นหลักจะเบาบางลงค่ะ
ทั้งนี้กรมทางหลวงคาดว่าจะมีปริมาณรถที่ออกจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ในช่วงเทศกาลสงการประมาณเก้าแสนคันค่ะ
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีปริมาณรถออกมาแล้วก้อนหนึ่งนะคะ
แต่ว่าเป็นรถที่ออกไปทางภาคเหนือ
ซึ่งช่วงเย็นช่วงค่ำไปจนถึงเช้ามืดวันนี้นะคะ
คาดว่ามวลรถอีกก้อนจะออกเดินทางไปสู่ภาคอีสานค่ะ
ตลอดทั้งวันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ร่วมภารกิจกับพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนากุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยกองบังคับการตำรวจทางหลวงและกองบินตำรวจ
บินสำรวจสภาพการจราจรบริเวณถนนสายสามศูนย์

ซึ่งจากสภาพมุมสูงนะคะ
พบว่าการจราจรตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงเย็นนั้น
ค่อนข้างคล่องตัวค่ะปริมาณรถน้อย
แต่จะมีบางช่วงที่มีปริมาณรถหนาแน่นและติดขัดในบางช่วง
คือช่วงของทางโค้งขึ้นเขาในบางจุด
โดยเฉพาะอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
เข้าสู่จังหวัดนครราชศรีมา

จุดนี้เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนบริเวณถนนมิตรภาพช่วงเขื่อนลำตะคอง
อำเภอศรีคิ้วนะคะจุดนี้พบปริมาณรถสะสม

กรมทางหลวงเองก็ได้เปิดช่องทางพิเศษ

ในช่วงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ยาวต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางดง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร

ต่อเนื่องไปจนถึงตำบลคลองไผ่
อำเภอศรีคิ้วตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่หกสิบห้า

เป็นระยะทางกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ

สายบางปะอินนครราชศรีมา

ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เองกำลังเร่งระบาย
ปริมาณรถที่สะสมอย่างเร่งด่วนค่ะ

ความเร็วจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร

มีปริมาณรถสะสมเก้ากิโลเมตร

ลำตะคองที่มีแนวก่อสร้างนั้น

ถนนสายเอเชียค่ะโดยเฉพาะทางเข้าจังหวัดนครสวรรค์ขนาดนี้
รถสามารถเคลื่อนตัวได้ดีค่ะ
มาดูการจราจรบริเวณทางต่างระดับบางปะอิน
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมไปยังถนนสายเอเชีย

เช่นจังหวัดนครสวรรค์อายุทยาสิงห์บุรีและอ่างทอง
วันหยุดวันแรกของช่วงเทศกาลสงกราน
มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากตลอดทั้งวันเช่นกัน
สำหรับประชาชนที่ต้องการเลี่ยงเส้นทางต่างระดับบางปะอินนี้

ทะลุอำเภอบางปะหันเข้าสู่สายเอเชียได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขณะที่บรรยากาศถนนเส้นนี้นะคะ
ภาพรวมตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเช้านะคะจนถึงช่วงบ่าย
ก็มีการชะลอตัวและติดขัดเล็กน้อย
โดยมีท้ายแถวสะสมไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งตำรวจทางหลวงเองก็ได้เปิดให้ช่องทางพิเศษ
จึงทำให้การจราจรจุดนี้คลี่คลายลงได้ค่ะ
ขณะที่สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงอายุทยาเองก็ได้เปิดเผยว่า
ได้มีการพิจารณาเปิดช่องทางพิเศษ
เพื่อระบายรถติดสะสมเป็นช่วงตามความเหมาะสม
ซึ่งหลังจากเปิดไปแล้วก็ทำให้การจราจรนั้นสามารถเคลื่อนตัวได้คล่องขึ้นค่ะ
รวมถึงยังได้มีการระดมกำลังอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรตลอดเส้นทางหลัก
ในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ
สำหรับถนนสายเอเชียและสายมิตรภาพนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเลยค่ะ
มาตั้งเต็นต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกับภูมิลำเนาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ซึ่งจะมีทั้งการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
รวมทั้งการบริการเรื่องของเครื่องดื่มและอาหารนะคะ

ก็ขอความร่วมมือไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุและสามารถเดินทางกลับบ้านไปร่วมเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภาพรวมสภาพการจราจรที่เกิดขึ้นทั้งสายเหนือและสายอีสานค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ